อย่างที่ทราบดีว่ามีลูกศิษย์เข้าวัดจำนวนมากทีเดียว
ก็ไปนั่งสวดมนต์กันอยู่ภายในวัดเยอะแยะมากมายทีเดียว
ใช่ค่ะเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าลูกศิษย์
พวกศิษยานุสิตเหล่าศิษยานุสิต
ก็ยังคงเข้าออกวัดพระธรรมกายกันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อไปสวดมนต์ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ

เพราะว่าช่วงคืนที่ผ่านมาที่วัดพระธรรมกาย

ประชาชนเข้าออกกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทางด่านประตูเจ็ดฝั่งถนนบางขันน้องเสือ
ประตูทั้งสองด้านตอนนี้ถูกปิดแล้วค่ะ
แต่ก็เปิดเป็นระยะระยะให้ประชาชนที่จะออกจากวัดได้ใช้
ส่วนประตู หก แล้วก็ประตู สอง ที่ถนนเลียบคลองแอน สองสาม
ยังมีประชาชนเข้าออกวัดอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้วัดไทยทั่วโลก
มีการเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ

และทางวัดพระธรรมกายเองก็เตรียมงานพิธีสวดพุทธมนต์
บำเพ็ญจิตภาวนาถวายสังขทาน
แด่พระสงฆ์จังหวัดปฐุมธานี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูป
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในช่วงเช้าของวันนี้ด้วยค่ะ